ไม่ท้ายสุดนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันแห่งความหวังของพวกเราค่ะ
พาไปดูนิดนึงละกันหนุ่มเต้ายองแห่งระเบียบวัฒนศิลป์
เขาบอกเลยว่าคนนี้ผมมีเซนต์นะมันมีเซนต์เรื่องตัวเลขก็มา
เรื่องการเสี่ยงดวงเอ้าผมก็มีเหมือนกัน
เออไปดูนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
เอ๊ะเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าที่จริงแล้วไม่ใช่คนชอบซื้อลอตเตอรี่อะไรเลยนะคะ
แต่ช่วงหลังจู่มันมีเหตุให้ซื้อบ่อยเหมือนกัน
สาเหตุก็มาจากลูกรักไอ้เต้ายองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บอกกัน
อย่างก่อนหน้านี้แวะมาทำงานที่กรุงเทพ
เต้ายองก็บอกให้พ่อเอ๊ะนะซื้อเลขห้องพักแล้ว
ปรากฏว่าโอ้โหถูกตรงแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะงงไปเลย
คุณผู้ชมหรือจะเป็นงวดก่อนหน้านี้ที่แฟนคลับเนี่ยขอให้เต้ายองจุดทูปให้หน่อยเต้ายอง
ก็ปรากฏว่าได้เลขศูนย์สามคุณผู้ชมค่ะ
สถิติดีนะศูนย์สามเนี่ยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไง
เออคุณผู้ชมนะและล่าสุดค่ะก็เกิดเรื่องแปลกเหมือนกัน
ระหว่างขับรถมาทำงานที่กรุงเทพเมื่อจู่ๆเต้ายองสะดุ้งตื่นแล้วก็ตกใจตื่น
ละเมอบอกตัวเลขค่ะตรงกับป้ายทะเบียนรถไปอีกคุณผู้ชม
ฟังแล้วมันขนลุกสู้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม
หรือว่าเต้ายองจะเป็นว่าที่เจ้าพ่อตัวเลขคนใหม่เอาไปดูกันค่ะ
ผมคิดแล้วผมคิดแบบเลขตัวนี้แหละเอาเอาตัวนี้แหละจริงไหมครับ

เส้นเส้นเจ้าของคือยังงวดหนึ่งที่มารับรางวัลพ่ออย่าลืมซื้อเลขห้องแต่งตัวเรานะประมาณนั้น งวดนั้นอาจจะประมาณหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งสี่แล้วงวดที่แล้วหนึ่งสี่

ครับพอกลับมาสามกับศูนย์หายหักเคิงไปเลยเหลือหาตัวเดียว

อาจสิมีความรู้สึกว่าอ่าช่วงนั้นสิหลุมหลาย

ว่าพอไปหลุดชนคันนั้นชนคันนี้ไปตึงตึงตึงตึงไปเลยประมาณนี้นะ
หนูก็ถามหลายอยู่เลขรถนี่ยังค่ะพ่อ
แต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่ก็อาจสิตามมาอีก
คือทะเบียนรถคือเจ็ดห้าศูนย์แต่มันออกเจ็ดห้า

เอาล่ะ นี่ไงเนี่ยชอบเลขชัดๆมาให้เห็นชัดๆขึ้นไปเลย
ตัวเลขอะไรเมื่อกี้ตัวเลขอะไรนะเดี๋ยว
ศูนย์กับเจ็ดห้าแต่เมื่อกี้อยากบอกมากนอน
ระหว่างเต้ายองเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณพลอยทำอะไรสารภาพกับคุณผู้ชม

แอบซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์
อุดหนุนรัฐบาลด้วยไง
ระหว่างที่ฉันอ่านข่าวอยู่นั้นอย่างตั้งใจ
เธอก็ซื้อตัวเลขอย่างตั้งใจ อะ อ๋อ สดสดร้อน ร้อน ค่ะ ก็ดูเลขแล้วมัน อุ๊ยมันมันน่านะมันอยู่ในใจเราอยู่แล้วพอดี เออแล้วก็เห็นพอดีก็เอาซะ